สำหรับการไล่ล่าเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์

ฝนก็ยังคงตกอยู่อย่างต่อเนื่องและตกหนักด้วยนะคะ
และ สิบเอ็ด วันผ่านไปยังไม่มีใครเห็น

ว่าตกลงอยู่ที่ไหนกันแน่นะคะ
ไล่ล่าเสียแป้งวันนี้เนี่ยสภาพอากาศไม่เป็นใจอย่างถึงที่สุดเลยค่ะ
ถือว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากมากนะคะ
เพราะว่าฝนตกหนักในพื้นที่ป่าเทือกเขาบรรทัศน์
แต่เจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่าเขาบอกแล้วว่า

ยังคงเดินหน้าไล่ล่าไม่หยุดการปฏิบัติหน้าที่
และสับเปลี่ยนกำลังขึ้นไปบนเทือกเขาบรรทัศน์ค่ะ

มันมีความเป็นไปได้สามกรณีค่ะคิง ครับ

หนีลงเขาไปตั้งแต่วันที่ปะทะกับตำรวจแล้ว
เพราะในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าเส้นทางการหลบหนีด้านล่าง
หรือว่าสองเสียแป้งเสียชีวิตไปแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดหนีคนเดียวไม่มีคนช่วยเหลือจริงเนี่ย

อยู่ไม่ได้แน่แต่นี่มันสิบเอ็ดวันผ่านไปแล้ว
หรือสามถ้าเสียแป้งยังอยู่ในป่า
ก็น่าจะอยู่ในพื้นที่เขาและถ้ำหินปูนในท้องที่จังหวัดสตูนกับจังหวัดตรัง
โดยเฉพาะเขาหินปูนและถ้ำในจังหวัดสตูนเนี่ย
เป็นพื้นที่ราบมีอาหารสมบูรณ์ที่สามารถหลบหนีอยู่ได้หลายวัน
ส่วนในพื้นที่บ้านตระเนี่ยไม่มีถ้ำหินปูนที่เสียแป้งจะเข้าไปหลบซ่อนตัวได้
มีแค่ซอกหินเท่านั้นเอง
เราได้คุยกับผู้ใหญ่เจริญสิงห์นะคะเป็นผู้ใหญ่หมู่เก้า

ผู้ใหญ่เจริญสิงห์ออกมาเตือนเจ้าหน้าที่เลยบอกว่า
คุณตำรวจระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนะ

แล้วช่วงนี้ถือเป็นฤดูฝนของทางภาคใต้
ฝนตกสะสมเนี่ยโอกาสเกิดน้ำป่าก็สูงมาก
ผู้ใหญ่เจริญสิงห์บอกเคยเข้าไปเตือนชุดค้นหาเสียแป้งแล้ว

เพราะพื้นที่เขาบรรทัศน์ส่วนใหญ่มันสูงชัน

เป็นอันตรายมากสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะไปปักหลักบนเขา

หรืออาจจะเกิดดินโครนถล่มได้ง่ายเลยล่ะ

โอ้โหนี่ขนาดเจ้าหน้าที่ยังต้องระวังน้ำป่าขนาดนี้
แล้วเสียแป้งจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านบอกผมว่าเขาคงไม่อยู่บนเขาบรรทัศน์แล้วหรือเปล่า
อาจจะหนีเจ้าหน้าที่ลงจากเขาไปเส้นทางใดเส้นทางนึงแล้วมั้ง

หรือต่อให้อยู่บนเขาได้เนี่ยอาจจะโยกย้ายจุดไปแล้ว
หรือไม่ก็เดินมุ่งหน้าไปยังพื้นที่จังหวัดสตูน
ที่เป็นที่ตั้งวรรณอุทยานถ้ำภูผาเพชร
เพราะตรงนั้นเนี่ยกำลังเจ้าหน้าที่มีน้อยกว่าหรือเปล่า
สิบเอ็ดวันแล้วการที่ยังไม่หายังหาเสียแป้งไม่เจอเนี่ย
มันก็น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ว่า
ถ้าเขาไม่หนีไปแล้วเขาก็ตายไปแล้วนั่นแหละ

ผลออาจจะหนาวตายหรือไม่ก็ลื่นตกเขา

อาจจะถูกสัตว์มีพิษกัดตายก็ได้
เกิดว่าไม่เจอกันจริง
แสดงว่าเรียบร้อยอยู่ในป่าแล้ว
อาจจะ หนาวตายหรือว่าโดนสัตว์ร้ายกัด
แล้วทีนี้ก็อาจจะเจออะไรที่มีพิษอะ

หรือว่าล้มหัวฟาดพื้นอะไรก็ว่าไป

คือกลิ่นคนนี่เวลานั้นก็แรงใช่ไหม
ลมโชยลมอะไรนี่มันจะแรงอยู่แล้ว
เปอร์เซ็นต์น้อยคิดว่าน่าจะไม่มี

จะข้ามไปในโซนอื่นของเทือกเขาตรงนี้แหละ หรือไม่

มันลงไปแล้วแหละลงไปทางไหนทางหนึ่งอะ

ผู้ใหญ่เจริญสิงห์บอกฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่านะว่า
หยุดการปฏิบัติหน้าที่ได้ไหม

เพราะทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้เลย

เข้าไปปลูกพืชไร่ทางการเกษตรก็ไม่ได้

แต่ว่าในทางการทำงานของเจ้าหน้าที่เอง
ก็คงต้องเดินหน้าต่อไปตามแผนนะฮะ ค่ะ

ว่าหนีลงไปจากเขาแล้วเนี่ยจะใช้เส้นทางไหนได้บ้างล่ะ

หลังจากที่มีการยิงปะทะต่อสู้กันเนี่ยนะฮะ
ในวันนั้นถ้าเสียแป้งจะหนีเนี่ย
เส้นทางที่คาดว่าจะใช้หลบหนี
เป็นไปได้สามเส้นทางครับมิ้นและคุณผู้ชม

อาจจะหลบหนีออกนอกประเทศไปทางเมียนมาครับ

ใช้เส้นทางจังหวัดตรังเดินลัดเลาะมายังจังหวัดระนอง
เนื่องจากว่าจังหวัดระนองเนี่ยเป็นรอยต่อ
เชื่อมไทยกับเมียนมาได้นะฮะ

เพราะว่าวันที่มีการยิงประทะกันส่วนใหญ่
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะหนาแน่นอยู่บนเขาใช่ไหมครับ
การดูแลพื้นที่ด้านล่างเนี่ยทางเข้าทางออกด้านล่างเนี่ย
วันนั้นอาจจะไม่ได้มีการคุมเข้มหรือไม่อย่างไร
เขาก็มีการตั้งสมมติฐานนี้เอาไว้
เส้นทางที่สองที่คาดว่าเสียแป้ง

จะไปมาเลเซียในเส้นทางนี้ได้ครับ
จากจุดประทะที่บ้านตระเดินลัดเลาะไปถึงอำเภอละงูจังหวัดสตูล
จากนั้นครับลงเรือครับนั่งเรือข้ามไปที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซีย

หรือเส้นทางที่สามเสียแป้งอาจจะหนีออกนอกประเทศ

จากจุดประทะที่บ้านตระเดินลัดเลาะไปที่บ้านราวปลา

นั่งเรือข้ามไปที่เกาะลังกาวีมาเลเซีย
แล้วนั่งเรือหนีต่อไปอินโดนีเซีย
อดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

ส่วนตัวคาดว่าเขาน่าจะลงเรือแล้วไปมาอินโดนีเซียแล้ว

ถามว่าเขาเลยมาเลเซียไปเลยเหรอครับ
คุณดำรงบอกว่าไม่น่าจะขึ้นฝั่งที่มาเลเซีย
ถ้าเขาหนีไปทางนั้นจริงนะ
เพราะเนื่องจากว่าการประสานและการจับกลุ่มตัว
อาจจะทำได้สะดวกง่ายดาย
ไทยกับมาเลก็มีเป็นความเป็นมิตรประเทศต่อกันที่ดีด้วยนะฮะ
อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวคาดการณ์จากคุณดำรงพิเดช
นอกจากนี้มีรายงานว่าเสียแป้งอาจจะเดินเท้า
บริเวณเทือกเขาบรรทัศน์ผ่านเขาหัวช้างหมู่บ้านโลหลา
และไปลงที่บริเวณอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาครับ
เนื่องจากว่าบ้านของเพื่อนเสียแป้งก็คือในฉุยท่าชมวง
อาจจะหลบหนีออกทางประเทศมาเลเซียไปได้
และถ้าไปเส้นทางนี้จริงก็น่าจะไปถึงที่อำเภอรัตภูมิ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน หลังจากที่มีการยิงปะทะกับตำรวจ

ดังนั้นถ้าหากว่าใช้เส้นทางหลบหนีตรงนี้จริงๆ
วันนี้เนี่ยวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน
จากการยิงปะทะกันเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกา
เต็มที่วันสองวันเดินเท้าไปทะลุไปทางนั้นได้เนี่ย
ถ้าหนีไปทางนั้นน่าจะไปไกลแล้วหรือไม่อย่างไร

ไปสำรวจบริเวณป่าที่ติดกับอ่างเก็บน้ำ
ป่าบอนที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
พบว่าเส้นทางลัดเลาะบริเวณอ่างเก็บน้ำ
จนเข้าไปบริเวณป่าเขาหัวช้างเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัดนะฮะ
จุดนี้เนี่ยคาดว่าเสียแป้งจะใช้เส้นทางหลบหนีและเดินต่อไปที่รัฐภูมิสงขลา
ไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนที่อยู่ที่นั่น
และเป็นเส้นทางที่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ย
ถ้าหากว่ามีความชำนาญใช้เวลาประมาณหนึ่งวันก็ถึงแล้วครับ
เป็นที่เชื่อมต่อ สาม จังหวัด คือจังหวัดตรังสตูลและพัทลุง
เดี๋ยวลองดูหน่อยฮะ
คุณผู้ชมครับจุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักอยู่ในขณะนี้นะครับ
อยู่ที่บริเวณทางต้นน้ำของอ่างเก็บน้ำในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
จุดที่เราเห็นบริเวณเทือกเขาด้านหลังนะคุณผู้ชม
อันนี้คือเทือกเขาหัวช้างนะครับซึ่งก็อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
เทือกเขาบรรทัศน์นะครับจุดที่มีการรายงานว่าเสียแป้งอาจจะใช้เส้นทางนี้
ในการหลบหลีกเจ้าหน้าที่นะครับหลังจากที่มีการปะทะกัน
ซึ่งหากที่เดินมาบริเวณจากน้ำตกท่าช้างนะครับ
จนถึงที่บริเวณทางต้นน้ำจุดนี้
จะต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางเท้าเนี่ยเกือบสองวัน
และถ้าหากมีการเดินเท้าเกือบสองวันจริงคุณผู้ชมครับ
เสียแป้งคาดว่าจะไม่ได้อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์แล้ว
แล้วก็จะใช้เส้นทางในหมู่บ้านโละหลาในการอาศัยเส้นทางนี้
หลบหนีเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับ
บริเวณเส้นทางของหมู่บ้านโลหลารวมถึงพื้นที่ของอำเภอป่าบอนนะครับ

จะมีการตั้งด่านนะครับก็อาจจะใช้เส้นทางนี้
แล้วก็อาศัยช่วงของเจ้าหน้าที่ในการที่ไม่ได้ตั้งด่านเนี่ยในการหลบหนีนะครับ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาอยู่ที่บริเวณจุดนี้เอง
ชาวบ้านบอกว่าเส้นทางบนเทือกเขาบรรทัศน์ในจุดนี้นะครับ

สามารถที่จะเดินทางเนี่ยซอกแทรกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือจังหวัดสตูนใช้ระยะเวลาในการเดินทางสองชั่วโมง
รวมถึงสามารถเดินทางไปที่บริเวณจังหวัดตรังได้ด้วยนะครับ
แล้วก็จุดที่เรายืนอยู่ก็คือจังหวัดพัทธลุงครับ
ก็คือเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยเชื่อมกับสามจังหวัดพื้นที่บริเวณจุดนี้
ซึ่งคาดว่าเสียแป้งเนี่ยจะอาศัยเส้นทางนี้ในการหลบหนีออกจากทางด้านเทือกเขาบรรทัดแล้วครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายนพดลหมาละเด่นนะฮะ
คนที่มาหาปลาบริเวณอ่างเก็บน้ำปากบอนและเป็นคนในพื้นที่
บอกว่าเส้นทางเขาหัวช้างเนี่ย เขาก็เคยเดินไปถึงจังหวัดสตูลมาแล้วนะครับ
เดินเท้าสองชั่วโมงเป็นการเดินที่ชำนาญในพื้นที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างไว
แต่บนภูเขาแห่งนี้ชาวมานิจะเข้าป่าดำรงชีวิตซะส่วนใหญ่
ก็จะเดินไปมาอยู่เป็นประจำเส้นทางในการเดินป่าส่วนใหญ่
ก็จะมีชาวมะนิมีชาวบ้านเนี่ยเดินกันไม่ค่อยเห็นคนนอกพื้นที่มาเดินแถวนี้ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าแปลกหน้าแปลกตาเนี่ยคนในพื้นที่เขาจะรู้เลยว่า
นี่ไม่ใช่คนถิ่นเรา หน้าแปลกๆไม่คุ้นไม่เคยกันนี่นะ
ขณะที่นายนวการหล่ำจนะครับบอกว่าเขาเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เดินป่าอยู่บ่อย
เป็นคนแถวคนแถวบ้านเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องเข้าป่าออกป่ากันอยู่เป็นประจำ
เส้นทางนี้ดูแล้วเนี่ยนะครับเหมือนจะไม่น่าหลงนะแต่พอเข้าไปจริงๆแล้วเหมือนเขาวงกฏ
ปกติถ้าหลงป่าเนี่ยจะให้อยู่นิ่งอยู่กับที่อย่าเดินไปที่อื่น
เพราะจะยิ่งหลงเข้าไปใหญ่ ตัวเองคิดว่าเสียแป้ง
หากอยู่คนเดียวบนเขาไม่น่ารอดคงต้องตาย
แต่ถ้ามีพรานป่าหรือมีเพื่อนอยู่ด้วยเป็นไปได้ว่าน่าจะรอด
เพราะยิ่งนานวันเนี่ยต้องรีบลงมาหาอาหารแล้วอยู่บนป่าบนเขาแบบนี้ไม่ได้
อากาศมันหนาวไหนจะสัตว์ป่าอีก
ถ้าอยู่บนเขาจริงคิดว่าน่าจะอยู่แถวบ้านตระนั่นแหละ
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย ถ้ามีใครรู้จักเสียแป้ง
เคยได้รับความช่วยเหลือจากเสียแป้งก็อาจจะให้ความช่วยเหลือเสียแป้งตอบแทนก็ได้
คงไม่น่าจะเดินไกลมาถึงที่นี่หรอกเพราะมันไกลเกินไปที่คนคนเดียว
และในสภาพแบบที่เป็นข่าวเห็นบอกว่าเสื้อไม่ใส่ใช่ไหมฮะ

เนี่ยเขาจะเดินรอดมาถึงตรงนี้ได้เหรอลองฟังชาวบ้านเพิ่มเติมครับ
ก็ชาวบ้านขึ้นไปบ่อยหาของป่าอะไรแบบนี้
หาพวกหาปลาหาอะไรอย่างนี้
ถ้าความเป็นไปได้พี่ถ้าสมมุติ เสียแป้งอยู่บนนี้

ครับแต่ถ้าตัวคนเดียวไม่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
ถ้ามีพานป่านำทางคงจะอยู่
ถ้ามั่นใจว่าไม่มีใครนำทางไม่อยู่แน่นอน
เขาคงจะไม่เที่ยว ตะเวน น่าจะไม่ไม่รอดถ้าไปคนเดียว
เพราะว่าถ้าไปยิ่งไปยิ่งหลง

เพราะคนที่นั่นคนของเขาทั้งนั้น

จะเดินลงเขาแล้วก็ไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้

เขาต้องหาทางลงข้างล่าง

หลายคนบอกว่าเส้นทางนี้หากไม่มีความชำนาญเนี่ย

จะเดินทางมาที่นี่เพราะว่าไกล

เส้นทางเนี่ย คนเขาก็เดินกัน

ที่ทำทางกันมาไว้นานแล้วด้วย

อยู่ที่ความชำนาญในพื้นที่ด้วยนะครับ

กับทางผู้ช่วยผบตรครับ
พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์

กว้างแล้วก็สลับซับซ้อนเสียแป้งก็ชำนาญ

ส่วนชุดไล่ล่าอยู่ในที่แจ้ง
แต่ยังเชื่อว่าเสียแป้งเนี่ยวางแผนมา

ออกจากโรงพยาบาลก็คือมุ่งหน้าขึ้นเขาเลยทันที

อย่างที่ชาวบ้านเขาตั้งข้อสงสัย
ซึ่งในวันที่ เก้า และ สิบ พฤศจิกายน
ตำรวจยังไม่ได้วางกำลังปิดล้อม

เวลานั้นหลบหนีลงเขาไปแล้วก็ได้

ก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแล้วที่ผ่านมา
ยังไม่มีชาวบ้านคนไหนไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
หรือพบเบาะแสของเสียแป้งเลยครับ
วันแรกหลังจากวันที่วันที่เก้ากับที่สิบ
ที่เรายังไม่ได้วางกำลังเนี่ยเขาอาจจะไปที่อื่นแล้ว

ว่าคนไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่เสื้อ

พอมันไปแล้วเนี่ยยังไงพี่ก็ต้องบอกผู้ใหญ่บ้านนะ
แล้วมันไม่มีโทรศัพท์อะมันจะไปโทรหาใครให้มันรับอะ

ผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทอิทธิพลนั้นจะไปปรึกษากับ
ผบตรครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
รวมทั้งรองพบตรท่านรองธนาชูวงด้วยนะฮะ
ถึงแผนปฏิบัติการว่าจะปรับเปลี่ยนแผนการไล่ล่า

ก็บาดเจ็บและเหน็ดเหนื่อยและมีป่วยไข้ด้วยนะฮะ
อีกทั้งก็ใช้งบประมาณไปค่อนข้างมากแล้ว
จึงต้องมีการหารือกันเพื่อวางแผนการค้นหาใหม่อีกครั้ง

เดี๋ยววันจันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะ

หลังจากที่ได้ลองไปปักหลัก
ค้างแรมอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ในป่าแบบจริงสองวันหนึ่งคืน
อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกอย่างอนุญาตหมดแล้วนะคะ
ไม่ได้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไป
ที่ทุกคนจะได้เห็นกันว่าไปเจอค่ายคอมมิวนิสต์เก่า

คือท่ามกลางความสวยงามของป่าแห่งนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวลึกลับและเร้นลับด้วย

แต่ว่าคุณไกด์ธนกรไปเจอมากับตัวนี่ก็ยากลำบากเหมือนกันนะมิ้นนะ

ที่กลุ่มคอมมิวนิสต์เคยใช้หลบซ่อนตัวอยู่
แล้วก็เจอขนำลึกลับในพื้นที่บ้านตระตรงนั้นน่ะ
กว่า สามร้อย แห่งคุณ เออ โอ้

ภารกิจวันที่สองของไกด์ธนกรทองคำทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
เดินทางเข้าป่าเทือกเขาบรรทัศน์
วันนี้พาไปบนบ้านตระเลยค่ะ
มีนายพรานในพื้นที่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนำทางไป

เป็นถ้ำลึกลับตั้งอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ

ซึ่งเป็นจุดที่ยังไม่เคยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าทีมข่าวชุดไหนเข้าไปสำรวจมาก่อนเลยด้วย

ไก๊บอกว่านายพรานเล่าให้ฟังว่า
ถ้ำนี้เคยเป็นถ้ำที่กลุ่มคอมมิวนิสต

หลีกเลี่ยงการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
ก็เลยเดินสำรวจรอบถ้ำนะคะ
แล้วไปเจอว่าที่ด้านหน้าถ้ำเนี่ย
มีการปรับพื้นดินเป็นเนินให้สูงขึ้น

ซึ่งไก๊บอกมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
ตามธรรมชาติแน่ ร่องรอย การทำสเต็ปหรือขั้นบันไดไว้ซึ่งสมัย
จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผกคนะครับหรือ คอมมิวนิสต์สมัยก่อนนะครับที่ดำเนินการอยู่ทางเทือกเขาบรรทัดนั้น

เป็น จุดพักจุดอาศัย

ที่เข้าขึ้นมาตรวจตาข้างบนนี้ครับ

มีเนินดินสูงประมาณสักสามเมตร
ค่อนข้างจะชันแบบนี้เลยค่ะ

ไก๊นี่ก็ต้องพยายามลอดช่องเล็ก
แทรกตัวเข้าไปในถ้ำนะคะนี่
พอเข้าไปในถ้ำได้ค่ะคุณผู้ชม

วิสัยทัศน์นี่เห็นตามแนวลำไฟฉายที่ส่องไปเท่านั้น
ตามลำแสงนั้นแค่นั้นเลยนะคะนอกจากนั้นคือมองไม่เห็นแล้วอะค่ะ
เรื่องต้นจากการส่องไฟฉายสำรวจในถ้ำเนี่ยมีหินง่อหินย้อยเต็มไปหมดเลย
ส่องขึ้นเพดานก็จะมีโพรงถ้ำขนาดใหญ่อีกหลายจุดเลยนะคะ
โพรงก็สูงจากพื้นดินสี่เมตรคนทั่วไปไม่น่าจะปีนขึ้นไปได้
จากข้อมูลนายพรานบอกว่ากลุ่มคอมมิวนิสต์เนี่ยเคยใช้ถ้ำนี้หลบซ่อนตัว พักอาศัยอยู่ตามโพรงต่างๆ
แล้วเทือกเขาบรรทัศน์ก็มีถ้ำแบบนี้กระจายไปทั่วเทือกเขาด้วย
ทีนี้สมมุติว่าถ้าเสียแป้งไปหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแบบนี้บ้าง
นายพรานบอก โอ้โห ยาก เลยถ้าจะ หาตัว ทางเลย ถ้า ต่อให้เข้ามาสำรวจก็เป็นไป ได้ยากครับว่าจะตรวจพบ ตรงนี้เป็น นะครับท่านผู้ชมด้านในถ้ำก็จะเป็นเสาหิน จะมีน้ำหยดลงมานะครับ จากเสา หลาย ๆ ถ้ำก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งน้ำที่หยดลงมาเนี่ยมีเป็นไงฮะ อืม
สะอาด โพรงด้านในสามารถปีนขึ้นไปหลบอาศัยอยู่นะครับ ถ้ามีการหลบซ่อนภายในถ้ำลักษณะเช่นนี้จริง เป็นไปได้ยากครับที่
จ้าหน้าที่ตำรวจจะค้นหาเจอครับ นอกจากนี้ในถ้ำเนี่ยยังมีน้ำหยดลงมาตามซอกหินด้วยนะคะ
ไก๊ก็เลยเอาขวดพลาสติกมารองน้ำดูเพื่อจะได้เอาไปตรวจสอบดูว่าน้ำที่มันหยดลงมาเนี่ย
ดื่มได้หรือเปล่าซึ่งถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย
น้ำในขวดถือว่าใสทีเดียวนะคะเหมือนซื้อตามร้านค้าเลยไกด์บอกแบบนั้นนะคะ
ไก๊ก็เลย อะ ลองดื่ม
ลองน้ำใส่ขวดแล้วดื่มเลย อันตรายเหมือนกันนะไกด์นะ
ลองดื่มดูไก๊บอกมันก็ดื่มประทังชีวิตได้นะ
กรณีที่ ไม่สามารถหาแหล่งน้ำได้จริงแต่นายพรานบอกไม่แนะนำเลยค่ะ
เพราะว่าการดื่มน้ำจากในถ้ำเนี่ยคือมันจะมีหินปูนผสมอยู่
ดื่มเข้าไปกินเยอะก็อาจจะเป็นนิ้วอาจจะเกิดโรคนิ้วได้ละ
เอาจริงคือเราไม่รู้ว่าในถ้ำเนี่ยมีอะไรบ้างเชื้อโรคเชื้อราไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
มันก็มีเหมือนกันนะคะก็อาจจะเจ็บป่วยร้ายแรงได้
แต่นี่ไกด์น่าจะลอง ชิมเป็นหยดหยดดูทรงแล้วนะคะ แค่จิบ
สาธิตให้ดูว่าเออมันประมาณนี้นะ
ไม่มีรสแต่อาจจะมีกลิ่นดิน
ท่านผู้ชมครับสำหรับแหล่งน้ำตามถ้ำที่มีหินงอกหินย้อย
เดี๋ยวเราลองมาลองลองน้ำนะครับจากน้ำที่หยดลงมาจากถ้ำว่าพอจะรับประทานได้ไหม

ไม่มีรสแต่อาจจะมีกลิ่นดิน นิดนึงกลิ่นหินกลิ่นพวกหินปูนนะครับ
น่าจะลักษณะเป็นหินปูนนิดนึง
หลังจากนั้นค่ะไก๊ก็สำรวจถ้ำเป็นที่เรียบร้อย
ก็เดินออกมาจากถ้ำไปสำรวจแหล่งน้ำจุดอื่นนะคะว่า
เอ๊ะถ้ามีคนหลงป่ามาแถวนี้เนี่ยเขาหาน้ำกินกันที่ไหนยังไง
นายพรานตัดเถาวันค่ะอันนี้เราเคยได้ยินไหม

นายพรานก็ตัดเถาวันเอาน้ำเอาน้ำมาลองดื่มดูนะคะพอ
ตัดเถาวันออกมาปรากฏว่าได้น้ำเยอะพอสมควรเลย
เอาว่า อยู่ได้ทั้งวันนะคิง
เขาบอกคนเราขาดอาหารได้แต่ขาดน้ำไม่ได้ใช่ไหม หลายจอ
เนี่ยเขาบอกก็ถ้าตัดเถาวันดื่มน้ำอยู่ได้ทั้งวันเลย
แต่ต้องเป็นคนที่มีความรู้และเชี่ยวชาญ
เพราะไม่ใช่ทุกเถาวันจะมีน้ำค่ะ
คุณต้องรู้และดูออกว่าต้องเป็นเถาวันแบบไหน
ถึงจะสามารถตัดเอาน้ำมาดื่มกินได้นะคะ
เอ้า ขึ้นป่าเข้าถ้ำแล้วไป

จะเห็นว่ากระแสน้ำในลำทานเนี่ยไหลเชี่ยวแรงมากนะคะ
ทีมข่าวก็ต้องระมัดระวังตัวอย่างสูงเลยเหมือนกัน
ในการจะล่องแพ้ข้ามทานไปอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะคือพลาดนิดเดียวมันหมายถึงชีวิตเหมือนกันนะ

ไปเจอขนำหลังใหญ่เบอร์เรอเลยค่ะ

มีเสื้อผ้าตากอยู่ที่ระเบียงด้านนอกด้วยนี่

แต่มีเสื้อผ้าตากเอาไว้ ไปดูในขนำโอ้โห ครับ
ข้าวของเครื่องใช้ใหม่เอี่ยมเลยคิงเห็นไหม พร้อมเลยเสร็จสรรพ
จานชามกระมังหม้อกระทะเตาแก๊สถังแก๊ส
บอกแล้วว่าที่นี่เรียกว่าบ้านได้เลย มีกระต่ายขูดมะพร้าวด้วยเมื่อกี้เนี้ย
เออ ถูกคือใครหลงมาที่นี่ก็ โอ้โหหาอาหารได้สบายเลยครับเนี่ย
อยู่รอดนะคะ ทำกับข้าวได้เลยล่ะ มีถุงข้าวสารด้วยนะ
ในนั้นข้าวสารเกือบเต็มเห็นไหมน้ำมงน้ำมันเครื่องปรุง
ในขนำมีเครื่องปรุงครบซอสก็มี น้ำหวานก็มี
ไกด์เลยบอกไหนลองจุดไฟที่เตาแก๊สสิว่ามันใช้ได้ไหม เออมีแก๊สหรือเปล่า
ต้มน้ำยังได้เลยค่ะ นี่ ต้มน้ำในกาไปเลย แถมด้านหลังขนำมี
บ่อน้ำบาดานในพื้นที่บ้านตระด้วยนะคะลักษณะเนี่ยบ่อน้ำลึกประมาณห้าเมตร
มีน้ำที่ก้นบ่อเยอะพอสมควรเลยชาวบ้านตระมักจะมาตักน้ำที่บ่อน้ำนี่แหละ
เอาไปใช้ดื่มกินหุงหาอาหารประทังชีวิตในป่าค่ะ
น้ำก็พอที่จะใช้ อุปโภคได้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือชาวบ้านตะจะจะจะจะดื่มเลยนะครับ แต่ถ้าให้ดีคือเขาจะเอาไปต้มก่อนแล้วเอามาดื่มครับ
หลังจากนั้นไก๊ก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสำรวจรอบพื้นที่บ้านตระนะคะ
เพราะว่าพื้นที่บ้านตระมีขนำลึกลับอีกเยอะมากเลย ซ่อนอยู่ในป่าลึกค่ะ
ขนำเหล่านี้ไม่ได้อยู่ตามเส้นทางชาวบ้านด้วยแล้วต้องเดินเข้าป่าไปอีก
ขนำนี่ไม่มีทางเข้านะคะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยขึ้นรกทึบเต็มไปหมด
ขนำก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลซึ่งนายพรานในพื้นที่เองก็ไม่รู้จักเจ้าของเหมือนกัน
ไม่ควรเข้าไปสำรวจสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวปืนมันจะลั่นเอานะคะ
จากข้อมูลของนายพรานเขาบอกว่าบนบ้านตระเนี่ยมีขนำซ่อนอยู่ในป่าอีกกว่าสามร้อยแห่ง
แห่งก็ต้องเดินไกลมากเพราะซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกแล้วก็ไม่ได้อยู่ตามเส้นทางลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่
หรือเส้นทางที่ชาวบ้านใช้สัญจรด้วย สมมุติว่าถ้าเสียแป้งมาซ่อนตัวอยู่ตามขนำเหล่านี้
ก็เป็นอุปสรรคกับเจ้าหน้าที่อีกแล้วค่ะกว่าจะหาตัวเจอก็คงจะยากอีกเหมือนกัน
บอกว่าจากการค้างแรมในป่าสองวันหนึ่งคืนแล้วก็ได้ไปสำรวจพื้นที่บ้านตระ
คือถ้าสมมุติว่าเสียแป้งหลบหนีตามขนำที่กระจายอยู่ทั่วผืนป่าเนี่ย
ตามตัวยากแน่และยิ่งถ้ามีคนคอยส่งเสบียงให้นะ
อยู่เป็นเดือนยังได้เลยเพราะไม่มีใครหาเจอ
แต่ถ้าเสียแป้งอยู่ในป่าแล้วก็น่าจะยากหน่อย
แต่น้ำดื่มเนี่ยเหมือนจะหาดื่มได้ง่ายค่ะ
ท่านผู้ชมครับสำหรับสองวันหนึ่งคืนบนบ้านตระ
ภายในหุบเขาเทือกเขาบรรทัดที่ผ่านมา
นี่อาจจะเป็นคำตอบให้ท่านผู้ชมหลายๆคนที่ยังสงสัยว่า
นายแป้งยังอยู่หรือใช้ชีวิตยังไงบนเทือกเขาบรรทัศน์
สำหรับสิ่งที่ผมได้ประสบมานะครับ
จากประสบการณ์ถ้ามีอาหารมีน้ำมีขนำ
ยืนยันได้ว่าสามารถอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ได้
ยาวนานนับเดือนครับ

ไกด์บอกอยู่ได้เป็นเดือนแล้วไกด์จะอยู่เลยหรือเปล่า
เราได้ข้อมูลมาจากคุณทัศน์นะคะคุณวรากรดำทิพย

อยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเล
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชำนาญเส้นทางในหมู่บ้านตระค่ะ

มันมีขนำที่อยู่ลึกลับในป่าในที่แบบเป็นที่ลับหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรวจตา
หรือเข้าไปตรวจค้นไม่ถึงยังมีอีกเยอะไหมครับ

แบบขนำที่แบบหลบซ่อนอยู่ตามมุมป่าอะไรแบบนี้ครับอยู่ไกลแบบหลบจากสายตาเจ้าหน้าที่
มีครับที่เท่าที่ผมเคยไปไปเจอนะมีอยู่เยอะเยอะใช่
ผมว่าถ้ามีเสบียงประมาณประมาณเดือนหนึ่ง ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้
ถ้ามีเสบียงอะนะแต่ว่าก็ด้วยถ้ามีเจ้าหน้าที่มามากดดันเลย
อาจจะก่อไฟไม่ได้หรืออะไรไม่ได้มันก็ลำบากในการดำรงชีพอยู่
ถ้าเข้าขนำไม่ได้นอนแบบกลางเพลิงตามป่าเลย ยากกว่าไหม?
ยากครับยิ่งแบบช่วงนี้ฝนตกนี่ยากมากพี่ไก่
ก่อไฟยังไงก็ก่อยากอะก่อไฟจะหุงหาอาหารอะไร
ก่อไฟก็เป็นควันอีกยิ่งฟืนเปียกนี่ก่อไฟเป็นควันยิ่ง
ยิ่งส่งสัญญาณขึ้นไปชัดอีกทีนี้อืมอยู่ยากอยู่ยากในป่าอืม

ถ้าเกิดสมมุติว่าเสียแป้งที่เคยใช้ชีวิตอยู่บนนั้น
เคยอยู่ในบ้านตระเป็นเดือนแล้วต้องมาหลบหนีเจ้าหน้าที่ในป่าแบบนี้
คุณผู้ชมว่าเขาอยู่ไหมยังอยู่ได้ไหมหรือว่ายังไง แล้วจะอยู่ยังไง
ก็จำลองให้เห็นว่าถ้าจะต้องไปใช้ชีวิตจริงในป่าในเขาเนี่ย

คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ในโล้นผู้ต้องสงสัยถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำนะฮะ
ล่าสุดเขาออกมายืนยันกับทางไทยรัฐทีวีบอกว่า
เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเสียแป้งเลย

แล้วผมมาตกใจมากนะจู่ๆตำรวจมาปิดล้อมผมเนี่ย
นายวัลลบยศสิริหรือว่าในโล้นอายุ สามสิบหก ปีนะครับ
ถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำเมื่อวานนี้
เจ้าตัวเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังนั่งกินกาแฟอยู่ที่ขนำที่บ้านพักนั่นแหละฮะ
ในหมู่บ้านคลองช้างแทงตลิ่ง
หมู่บ้านนี้จะอยู่ห่างจากสหกรณ์บ้านตระประมาณสักครึ่งกิโลเมตร
แล้วจู่มีน้องมาบอกว่าตำรวจมา
เขาก็มองไปที่ประตูเห็นตำรวจเนี่ยกรูกันเข้ามาปิดล้อม

แล้วก็ถามว่าชื่ออะไรออกมานี่หน่อยจะพาไปที่สหกรณ์
สหกรณ์นี่คือเป็นสหกรณ์เก่าอยู่ทางขึ้นเข้าไปหมู่บ้านตระ
เป็นจุดที่ตำรวจเขาประจำการอยู่ตรงนั้นด้วย
เขาก็เลยถามกลับไปว่าไปทำอะไร
แต่ไม่มีใครตอบครับบอกแค่ว่าไปคุยกับผู้กำกับ
พอไปถึงสหกรณ์จุดที่ประจวด จุดที่ตำรวจเขาประจำการอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าตกใจมากตำรวจประมาณสามสิบคนล้อมเขาอยู่
งงไปหมดเลยไม่รู้ว่าพามาเรื่องอะไรไม่เคยไปมีเรื่องกับใครมาก่อนด้วย
ในโล้นบอกนะครับ หนึ่งในตำรวจพูดออกมาบอกว่า
น้องรู้จักเสียแป้งไหม น้องส่งเสบียงให้เสียแป้งอยู่นี่
เขาก็ยืนยันว่าไม่รู้จักไม่ได้ส่งเสบียงให้ใคร
ตำรวจก็เลยถามหาคนชื่อนกครับซึ่งนกเนี่ยเป็นคนที่ตำรวจสงสัยว่า
หนีไปกับเสียแป้งด้วยหรือเปล่า โดยถามว่าตอนนี้นกอยู่ไหนรู้ไหม
เขาก็บอกไปว่าไม่รู้แล้วก็พูดความจริงทั้งหมดออกไป
สอบปากคำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ปล่อยตัวกลับครับ
เขายืนยันว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นจริง
ไปปิดล้อมเลย ก็ ไปกี่คนได้ ประมาณสามสิบครับที่ล้อมอยู่ แล้วก็ที่เฝ้ารถอยู่

คน พอจอดรถแล้วก็ก็เดินไป
ตื่นเต้นด้วยองค์เลย ไม่รู้ว่าก็มา ทำอะไรเรื่องอะไร
ไม่เคยมีเรื่องอะไรมาก่อน
เจ้าตัวบอกว่าสงสัยที่ตำรวจคุมตัวไป
ตำรวจก็คงคิดว่าเขาเป็นหน่วยส่งเสบียงให้กับนายแป้งนาโนดหรือเปล่า

เขาเคยใช้รถมอเตอร์ไซค์ของนกลงไปซื้อของจริง
แต่ว่าใช้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
และย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
เสบียงที่เขาขนมาเยอะอย่างที่เห็น

มาเยอะเพราะว่าที่บ้านมีกันหลายคน
เวลาขึ้นลงเขาเส้นทางมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
ขึ้นลงครั้งหนึ่งก็ต้องเอามาให้คุ้ม
เจ้าหน้าที่จำกัดให้ซื้อข้าวสารวันละสามกิโลกรัม

ค่าน้ำมันรถขึ้นเขาลงเขาแต่ละครั้งมันไม่คุ้ม
ลงไปทั้งทีเอามาก็ต้องเอามาเลี้ยงคนอีกหลาย

เจ้าตัวยอมรับนะครับว่าใช้ชีวิตตอนนี้ลำบากมาก

เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าป่าที่ห่างจากชุมชนเกิน หนึ่ง กิโลเมตร
แล้วชาวบ้านจะไปกรีดยางก็ไม่ได้
อยากให้จับตัวนายแป้งนาโนดให้ได้ไว

ชาวบ้านเขาจะได้ไม่เดือดร้อน
อย่างที่บอกนะคะว่าปฏิบัติการครั้งนี้

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเจออุปสรรคเยอะก็จริง
แต่ยืนยันไม่มีการถอนกำลังอย่างแน่นอนนะคะ
วันกับปฏิบัติการปิดล้อมเทือกเขาบรรทัศน
ที่เชื่อมต่อจังหวัดพัทลุงตรังแล้วก็สตูลไล่ล่าตัวเสียแป้ง วันนี้ที่พัทลุงฟ้ายังครึ้มมีฝนตกเป็นระยะนะคะ ชุดปฏิบัติการภูธรภาค แปด
แล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงเนี่ยตรึงกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างแน่นหนานะคะ ทั้งทางเข้าและทางออกบ้านในตระ กำลังบนเขาเองก็มีการสำรองอาหารแห้งเอาไว้เพียงพอแล้วด้วยเหมือนกัน
ทางเชิงเขาตั้งจุดตรวจสลับกับการเดินลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง
ทั้งบนเขาและพื้นราบมีการปิดล้อมอย่างแน่นหนา

วันนี้ทีมข่าวได้คุยกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังก็บอกว่า
มีการแบ่งพื้นที่การปฏิบัติงานทางตำรวจภูทรจังหวัดตรังเนี่ย เนื่องไปตามที่
ออกเป็นเหมือนกับไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวคุณ
พื้นที่ไข่แดงเนี่ยก็จะเป็นด้านในหุบเขาเป็นวงรอบการปิดล้อมชั้นใน
มีปฏิบัติการตรวจตราพื้นที่ส่วนด้านล่างเขาทุกทิศทางโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ย
ตรงนั้นคือวงรอบการตรวจตราชั้นกลางหรือที่เรียกว่าไข่ขาวนะคะ
ก็จะมีการตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งซึ่งตรงจุดไข่ขาวเนี่ย
มีจุดตรวจสกัดอยู่ห้าจุดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อได้ว่า
ใครจะหนีลงเขามาทางนี้เนี่ยต้องผ่านหนึ่งในห้าจุดนี้อย่างแน่นอน
ก็มีอยู่ เราแบ่งพื้นที่บนเขาเป็นไข่แดง นะครับ
แบ่งพื้นที่ด้านล่างเป็นไข่ขาวนะครับเพราะงั้นความเข้มข้น
ในการปฏิบัติอย่างสูงสุดเนี่ยจะอยู่บนพื้นที่เชิงบนเขานะครับในป่าเขา
ซึ่งมีชุดปฏิบัติการล้อมรอบอยู่แล้ว ส่วน ลดหลั่นลงมาก็คือพื้นที่ไข่ขาวก็คือจุดตรวจนะครับ
เพราะฉะนั้นความเข้มข้นในการปฏิบัติจะมีความแตกต่างกั
ทางด้านของผู้อำกับการสพนเอื้องนะคะคนที่รับผิดชอบจุดตรวจสกัดบ้านหาดเหลา
ก็ให้ข้อมูลเสริมบอกว่าพื้นที่สภ.ปะเหลียนแล้วก็สภ.บ้านหนองเอื้องเนี่ยมีจุดตรวจสำคัญอยู่สองจุด
ก็คือจุดตรวจน้ำตกโตนตกแล้วก็หาดเหล่าจุดที่เราอยู่เนี่ยคือจุดตรวจน้ำตกโตนตก
ก็จะใช้คัดกรองบุคคลเป้าหมายหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ส่งเสบียงนะคะที่จะขึ้นไปบนบ้านตระถือว่าสำคัญระดับหนึ่งเลย
ก็ใช้ยุทธวิธีวางกำลังผลัดเปลี่ยนตำรวจจาก ห้า สถานีหมุนเวียนเฝ้า ห้า จุดนะคะ
ก็คือน้ำตกตนตก บ้านหาดเลา แยกน้ำตกไพรสวรรค์ สะพานยายคุ้ม แล้วก็หน้าด่านกักกันสัตว์
คัดกรองโดยที่ส่งผลกระทบกับชาวบ้านให้น้อยที่สุด
ค่ะ การยืนตรวจตราคนต่างๆเนี่ยก็เราใช้วิธีแบบสแกนแล้วก็ สุ่มตรวจบ้าง
ไม่ถึงขนาดว่าให้ให้กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนจนชาวบ้านเขาเดือดร้อนจนเกินไปนะครับ
บางครั้งเราก็ต้องอารมณ์อร่วยกันบ้างในในมุมบางมุมของของวิถีชีวิต
เจ้าหน้าที่ยังคงทำงานอย่างเข้มข้นต่อไปนะฮะ
รจะหารือกับผบตรแล้วก็รองผบตรจะปรับแผนหรือไม่อย่างไร
อย่าง ที่บอกครับว่าเทือกเขาบรรทัดเนี่ยนะฮะมีความสลับซับซ้อนนะ ค่ะ อื
วันแล้วที่มีการปิดล้อมและตามล่าตัวเสียแป้ง
หรือว่าแป้งนาโนตในพื้นที่เขาบรรทัศน์แห่งนี้
ค่ะ ความสวยงามที่เห็นนี้มันก็มีเรื่องราวเร้นลับ
และความลึกลับของผืนป่าเนี่ยซ่อนอยู่ด้วยครับ
ล่าสุดครับพี่ทัศน์เจ้าของยูทูบเบอร์
ช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเดินป่าการผจญ ภัยเนี่ยนะฮะ อา
พี่ทัศน์ท่านนี้ที่คุณไกด์ธนกรไปคุยเนี่ยนะฮะ
คุณวรากรดำทิพย์หรือว่าพี่ทัศน์
เจ้าของเพจ เฟซบุ๊ก และช่อง ยูทูบ
อยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเลเนี่ยนะฮะ
เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวความลึกลับ
และลี้ลับของผืนป่าเทือกเขาบรรทัศน์
บ้านตระนี้ได้ฉายาว่าเป็นเมืองลับแลแห่งป่าเขาบรรทัดด้วยครับ
ชาวบ้านที่บ้านตระนั้นเป็นหมู่บ้านโบราณนะครับ
มีอายุเก่าแก่กว่า สามร้อย ปีครับ
ที่บ้านตระเนี่ยทุกคนจะนับถือแล้วก็เคารพทวดเล็ก
หรือว่าหมื่นสนอคีรี
ผู้ที่มาดูแลบ้านตระในยุคแรกบุกเบิกเลยครับ
ก็เชื่อว่าทวดเล็กนั้นจะคอยปกปักรักษาคนในหมู่บ้าน
ทวดเล็กเนี่ยนะฮะมาใช้ชีวิตที่บ้านตระ

ไปเจอผู้หญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างผอม
แล้วเธอบอกว่าเธอออกมาจากเมืองลับแล
ทวดเล็กรู้สึกชอบพอผู้หญิงคนนี้ครับ
จะขอตามไปที่เมืองลับแลแต่ฝ่ายหญิงบอกว่า
ถ้าจะไปเมืองลับแลเนี่ยมีกฎเหล็กนะ
ห้ามโกหกเด็ดขาด
พอไปอยู่ที่กันที่เมืองลับแลมีลูกด้วยกันครับ
วันหนึ่งเมียของทวดเล็กเนี่ยออกไปทำงาน
ทวดเล็กต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน

ก็เลยเผลอพูดออกไปว่าหยุดร้องนะลูกจ๋า

เท่านั้นแหละฮะเมียของทวดเล็กเนี่ยรู้เลยว่าเอาแล้ว
ต้องจำใจขับไล่ออกจากหมู่บ้านเพราะทำผิดกฎ

ต่อให้จะเป็นการเกลี้ยกล่อมลูกไม่ให้ลูกร้องก็ไม่ได้ครับ
แล้วเมียของทวดเล็กก็อยู่กับลูกในเมืองลับแล

ทวดเล็กออกมาจากเมืองลับแลก็มามีครอบครัวใหม่

ช่วงบั้นปลายชีวิตเนี่ยทวดเล็กบอกให้ลูกหลานไปสร้างขนำให้
แล้วใช้ชีวิตแบบปลีกวิเวกครับ
ให้ทำกับข้าวเนี่ยนะฮะ มาส่ง
ให้ทำข้าวตอกคั่วมาให้หนึ่งครั้งต่อเจ็ดวัน
วันหนึ่งลูกหลานมาหาทวดเล็กปรากฏว่า

แล้วหายเข้าผืนป่าไปช่วงบ้านปลายชีวิตนะฮะ
หลังจากนั้นชาวบ้านได้ยินเสียงเสือร้องล้อมรอบหมู่บ้าน

เหมือนกับเป็นสัญญาณจากทวดเล็กว่าจะคอยปกปักรักษา
บางคนเห็นเสือตัวขาวเรืองแสง
เขาบอกว่านั่นแหละน่าจะเป็นเสือของทวดเล็ก
บางครั้งเจอเสือที่มี ห้า นิ้วปกติเสือมี สี่ นิ้วใช่ไหมครับ

รอยเท้าเสือห้านิ้วเขาก็ว่ากันว่านั่นคือเสือทวดเล็ก
ลองฟังพี่ทัศน์เล่าเพิ่มเติมฮะ ถ้าเหมือนใครเข้าไปในบ้านตระเหมือน วันนี้ อยากอยากเห็นเสือสักตัวไว้ พูดออกมาไม่เกินห้านาทีได้เห็นเมื่อก่อนนะ
อีกเรื่องเล่าหนึ่งตำนานที่พี่ทัศน์เล่าให้ฟังลุงของพี่ทัศน์ฮะ
เป็นพรานเข้าป่า ไปหาปลาไปกับหมาคู่ใจ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนทหารสั่งการกันก็แปลกใจ
เฮ้ย พื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นพื้นที่สีแดง
เคยมีคอมมิวนิสต์เนี่ยมาหลบซ่อนอยู่ ก็น่าจะหมดไปแล้วนี่นา
เวลาผ่านมาตั้งนานแล้ว สักพักหนึ่ง
หมาวิ่งสวนทางหางจุกตูดไปเลยเรียกก็ไม่กลับ
ลุงก็เลยแปลกใจเอ๊ะหมามันไปเห็นอะไร
ย่องไปดูปรากฏว่าเห็นคล้ายทหารคอมมิวนิสต์นะฮะ
ยืนอยู่ที่หาดทรายมีหกคน แล้วมีหัวหน้าคอยสั่งการ
แต่ที่น่าขนลุกขนพองสยองกล้าวคืออะไรลองฟังฮะ
สตันเลย ไม่มีหน้าสักคนหนึ่งเดินมาทางฝั่งแก
แกก็แบบหลับตาแบบกลัวตอนนั้นกลัว
ทีนี้ก็ปล่อยให้แบบเขาเดินผ่านไปข้างจนแบบรับหายไป
แกก็แบบขึ้นมาตามหมาหมานี่แบบ นอนตัวสั่นเดินกลับขนำไม่ได้มา
เห็นทหารคอมมิวนิสต์ที่หันมาแล้วไม่มีหน้าครับ
คาดว่าเจอเขาแล้วอันนี้เป็นเรื่องเล่าความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องเล่าครับตรงเขาสะ เล่ากันมาว่า
ตรงจุดนั้นเนี่ยของบัตระเป็นจุดที่สูงที่สุดเป็นที่ห่วงห้าม
ด้านบนมีแอ่งน้ำกว้างน้ำใสนิ่ง
แล้วบนนี้จะมีนกตัวผู้ตัวเมียสองตัวคอยดูแลอยู่
ใครตกลงไปจะมีนกสองตัวนี้คอยช่วยแล้วยังมีตัวม้ารีด

เขาบอกว่าม้ารีดเนี่ยจะเหมือนม้าแต่ว่าขนยาวลากดินเลย
เวลาเดินไปตรงไหนตรงนั้นก็จะราบเรียบเลย
เพราะว่าขนเขาลากไปด้วยลองฟังดูครับ
ตัวมันมาแต่ว่าก้นยาว ก้นหลาดินนี่
เดินไปไหนเนี่ยจังหวะต่างไปเตียนเป็นเป็นจุยไปเลยนะ
มารีดเนี่ย มันจะเป็นเหมือนหัวหน้าของบรรดาสัตว์ทั้งหมดในบานตราได้ปะนั้นเลยครับคือมันเป็นพญาสัตว์พญาสัตว์ของบานตรานะตัวมารีดเนี่ย
ยังไม่หมดครับยังมีเรื่องเล่าตำนานอีกฮะ
เรื่องของเหราเป็นสัตว์ในป่าหิมพาน
ลักษณะคล้ายกับพญานาคผสมมังกรนะฮะ

เคยมีแม่ลูกคู่หนึ่งเป็นชาวมันนิไปอาบน้ำแถวแถววังโด
แล้วลือกันว่ามีตัวเหราเอาลูกเธอไป
พยายามหาวิธีการช่วยเอาเชือกผูกกับต้นไม้แล้วหย่อนตัวลงไป
ปรากฏว่าตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะ
เธอบอกแล้วก็เห็นตัวเหราเลย

เรื่องสุดท้ายควนหินกองเป็นกองหินโบราณ
ซึ่งเป็นเส้นทางค้าขายไปลงพัทธลุง
เชื่อมโยงกับเจดีวัดพระธาตุนครศรีธรรมราช
ในอดีตนั้นมีคนจะเอาทองมาร่วมสร้างเจดีย์พอมาถึงสร้างเสร็จแล้ว
ก็เลยเอาหายเงินหายทองมาวางไว้ตรงนั้น

ใครที่เดินผ่านจุดนี้แล้วไม่เอาหินมาวางทับต่อๆกัน
เชื่อว่าเดี๋ยวจะปวดท้อง
และถ้าคณะมโนราคณะไหนผ่านบ้านตระแล้วไม่เล่นให้ทวดเล็กดูก่อน

เหล่านี้เป็นเรื่องเล่าและตำนานความลี้ลับ
เรื่องลึกลับในผืนป่าเทือกเขาบรรทัดนะฮะ
ขณะที่ผู้ใหญ่แจ้งจำได้ใช่ไหมครับ
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านตระ อำเภอ ปะเหลียนจังหวัดตรัง ถ้าไม่มีไม่ ไม่มี คน ช่วยเหลือ
นี่ครับลุงแจ้งแสงกุลฉายาผู้ใหญ่สุลต่านครับอายุหกสิบแปด
บอกว่าป่าบ้านตระเขามีเจ้าป่าเจ้าเขานะ
ถ้าหลงจริงจะเดินวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละไปไหนไม่ได้
แม้จะมองเห็นทางที่จะเดินต่อไปได้ก็ตาม
แต่เดินไปไม่ได้แล้วอันตรายมากเลย
ตัวเองเคยเจอเรื่องเล่นลับมาแล้วด้วยนะครับ
วิธีการแก้ไขคือต้องตั้งสติ
ท่องคัมภีร์อัลกุรอาน
สำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ
ขอพรองค์อัลเลาะห์และเจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทาง
ทำให้รอดพ้นจากการหลงป่ามาได้ครับ
มีมี มีถ้าหลงบ้านตระเนี่ยก็ไม่บุญอะไรก็ก็ก็บางคนก็บุญทวดเล็กนี่แหละ นะครับให้เปิดป่าเปิดใจให้ให้เปิดที่ว่าให้มีเส้นทางกันมาได้ได้ได้ออกมา

เหล่านี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล
ตำนานความลึกลับเล่นลับในผืนป่าเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะ